ทีนี้คุณผู้ชมมันมีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งค่ะ
กรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณจอยอายุยี่สิบสองปี
เธอเสียชีวิตไปตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
แล้วกำหนดการเดิมชาปนกิจศพคือแปดเมษายน
แต่สิ่งที่บอกว่ามันแปลกคืออะไรรู้ไหม
คนตายเนี่ยจะต้องตัวแข็งถูกไหมคะมีกลิ่นออกมา
แต่เนี่ยเนื้อตัวยังนิ่มไม่มีกลิ่นใด

ญาติคิดว่าน้องจอยคนนี้จะฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่า

หลังจากนั้นสิ่งที่ญาติทำคือวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา

มีการเชิญร่างทรงมาเรียกดวงวิญญาณน้องกลับมา
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือหมอปลาด้วยนะคะ
แต่พอมาพิสูจน์กันแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่
สุดท้ายปฏิหารไม่มีจริงนะคะเขาเสียชีวิตนี่นี่
เครื่องวัดชีพจรของโรงพยาบาล
เอ๊ะทำไมยังมีชีพจรอยู่

ภาพนี้คือเอาร่างของน้องออกมาจากโรงเลยนะ

แต่สุดท้ายก็ต้องเผาน้องนะคะ

ลูกสาวก็เข้าไปดูร่าง
นางสาวจงรักสอนปราบได้เข้าไปดูร่างลูกสาว
ก็คือคุณนันทิดาหรือว่าจอยค่ะอายุยี่สิบสองปี

แต่ว่าเนื้อตัวเนี่ยยังนิ่มอยู่เหมือนกับเหมือนกับว่ายังมีชีวิตอยู่อะค่ะ

ญาติได้นำร่างของน้องจอยออกมาจากโรงศพมานอนอยู่บนเตียง
มีผ้าหุ้มแล้วก็คลุมไว้เอามุ้งกางไว้
ภายในวัดศรีกอเหล่าบูรพารามตำบลปราศาสตร์อำเภอ
ห้วยทัพทันจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
พบว่าตอนที่เอาร่างของน้องจอยออกมาเนี่ยน้องมีเลือดไหลออกมาจากรูจมูก
แล้วก็ใบหน้าเริ่มเขียวช้ำแล้วนะเริ่มคล้ำแล้ว

แม่ของน้องจอยก็เอาทิชชู่มาเช็ดเลือดออกจากใบหน้า
แล้วก็นำแอลกอฮอล์มาเช็ดฆ่าเชื้อซ้ำอีกทีหนึ่ง
แขนขาเนี่ยตอนนั้นก็เริ่มแข็งไม่สามารถที่จะยกหรือว่ากระดิกงอได้แล้วนะคะ
แม้ว่าเมื่อคืนก่อนก็คือเก้าเมษายนที่ผ่านมา
จะมีร่างทรงกุมารสังทองสดใสมาทำพิธี
เรียกวิญญาณลูกสาวกลับเข้าร่าง
โดยทำพิธีเชิญวิญญาณถึงสามครั้งสามคราก็ตามนะคะ
แต่วิญญาณก็ไม่กลับเข้าร่างนะคะ
ทีนี้พี่สาวของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากทำพิธีสามครั้งไม่สำเร็จ
ร่างทรงก็เลยบอกให้เคลื่อนย้ายร่างของน้องจอยออกมาทำพิธีด้านนอกสาลา
แล้วทำพิธีเรียกวิญญาณพร้อมกับเขย่าร่างของน้องจอย
สักพักหนึ่งร่างของน้องก็เกิดการเปลี่ยนแปลงคือ
มีเลือดไหลออกมาจากจมูกท้องขึ้นอืด
ใบหน้ามีสีคล้ำแต่น้องก็ไม่ฟื้นเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนั้นก็เลยคิดกันว่าน้องน่าจะเสียชีวิตแล้วจริงนะคะ

ทีนี้มาดูบทบาทของหมอปลาหน่อย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีก็เข้าไปพิสูจน์เหมือนกัน
เล่าบอกว่าระหว่างที่เดินทางมาก็ภาวนาให้มีปฏิหาร
แล้วก็ช่วงตีห้าเนี่ยฝันว่ามีงูเต็มบ้านของแม่ของน้องจอยเลยนะ
งูนั้นหมายถึงผู้ที่นำวิญญาณออกไป
หมายความว่าน้องจอยน่าจะเสียชีวิตแล้ว
อันนี้ฝันก่อนที่หมอปลาจะมาถึงที่วัดนะคะ
จากนั้นพอมาถึงที่วัดค่ะ
หมอปลาขอดูสภาพศพของน้องนะคะ
วิธีการคือหมอปลาสวมถุงมืออนามัย
แล้วก็จับที่ปลายเท้าของน้องจอยแล้วก็เขย่า
ยืนยันกับแม่ว่าน้องจอยเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ไม่ได้มีปฏิหารใดเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนสาเหตุอ้าวทำไมหมอปลาศพไม่เน่าไม่เปื่อยอะ
หมอปลาบอกว่าร่างกายของน้องที่ไม่เน่าไม่เปื่อย
แล้วก็ยังนิ่มไม่แข็งทื้อเหมือนคนตายทั่วไป
แขนขายังงอได้เป็นเพราะธาตุไฟในตัวน้องมีปริมาณมาก
ก็เลยทำให้ ตัวยัง อุ่นๆ เหมือนคนไม่ตายนะคะ ธาตุเขามีธาตุไฟ เยอะคนเรา
แล้วก็ที่สำคัญยังทำให้เนื้อหนังมังสาของน้อง
ไม่แข็งทื้อเพราะธาตุไฟนี่แหละค่ะ
หมอปลาแนะนำให้แม่เนี่ยรีบทำพิธีชาปนกิจศพลูกสาวเพื่อส่งวิญญาณ
แล้วนำเท่ากระดูกไปลอยอังคารให้หมดอย่าเก็บไว้นะคะ
แล้วก็ย้ำบอกว่าอย่าบอกให้ใคร
อย่าบอกให้ใครรู้จุดนำเท่ากระดูกไปลอยอังคาร
เพราะศพลักษณะนี้ เป็นศพที่คนที่เล่นศัยศาสตร์
เขาต้องการนะคะหมอปลาบอกแบบนี้นะเดี๋ยวฟังเสียงหมอปลาหน่อยค่ะ
แบบนี้พี่ แม่ที่น้องยังนิ่มอะ
มันไม่ใช่ปฏิหารหรอก มันเป็นธาตุของเขา

คนเราอะพี่แม่มันจะมีดินน้ำลมไฟ
แต่ถ้าธาตุตัวไหนที่มันมากกว่าคนอื่นเขาเนี่ย
บางคนเคยได้ข่าวไหมยิงไม่เข้า
เพราะธาตุไฟมันเยอะ มันก็จะยิงไม่เข้า
มันเป็นแบบนี้พี่ มันเกี่ยวกับธาตุเลย
ถ้าแม่เผาน้องแล้วแม่อย่าเอากระดูกเก็บไว้เลยนะ
แม่ลอยอังคารไปเลยนะ และอย่าบอกจุดที่ลอยอังคารด้วย
เพราะเดี๋ยวไอ้พวกหมอผีมันจะเอาเข้ากระดูกเป็นเครื่องรางเลยแม่
อันนี้คือสิ่งที่พวกหมอศัยศาสตร์เขาหา

จากนั้นหมอปลาเนี่ยขอให้แม่พาไปที่บ้านครับ
เพราะว่าหมอปลาเนี่ยฝันแปลกเห็นงูเมื่อเช้ามืด
ระหว่างเดินทางมาที่นี่แหละนะครับ
หมอปลาก็สำรวจจากหน้าบ้านที่มีการต่อเติมไปเมื่อสองปีก่อน
แล้วก็ทักบอกว่าอ้าวบ้านคุณเนี่ยคุณผู้ชมดูหลังคานะ
หลังคาของส่วนต่อเติมเนี่ยมันสูงกว่าหลังคาบ้านเก่านะ
ลักษณะคือครอบหรือทับหลังคาบ้านเก่า
ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมันไม่ดีนะ
อาจจะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายกับคนในครอบครัวได้

ก่อนที่หมอปลาจะสัมผัสอะไรบางอย่าง
ที่บริเวณห้องนอนของแม่ของน้องจอย
จนทำให้คือถ้าคุณผู้ชมดูตามข่าวหมอปลาเป็นแฟนคลับจะรู้ว่า
ถ้าเมื่อไหร่ผอืดผอมทำท่าจะอ้วกจะอะไรแบบนี้นะ
จะอาเจียนเนี่ยนะแสดงว่า นะฮะ
แม่ของน้องจอยเนี่ยบอกว่าก่อนลูกสาวจะเสียชีวิตนะครับ
มานอนอยู่ที่บริเวณนี้หมอปลาจึงเชื่อว่า
ฝันเห็นงูในบ้านกับอาการอาเจียนของเขาเนี่ย
เพราะว่าสัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับมีความเชื่อมโยงกันแน่
อาจจะเป็นดวงวิญญาณของน้องจอยที่มาขอให้ช่วยปลดปล่อย
หรือไม่ก็เป็นดวงวิญญาณของดวงวิญญาณที่จะมารับน้องจอยนี่แหละฮะ
แย่เลย ครับ แย่มาก
ที่ผมแย่น่ะนั่นคือสัมผัสกับดวงวิญญาณน้อง

หมอปลาก็เลยทำพิธีเรียกดวงวิญญาณน้องจอยครับที่หน้าห้องนอนของแม่เนี่ย
โดยนำรูปของน้องจอยครับคุณผู้ชมมาตั้งจุดทูบดอกหนึ่งสวดมนต์

เรียกชื่อลูกสาวไปพร้อมกัน
จากนั้นให้แม่เนี่ยนำทูบไปปักไว้ที่วัดนะครับ

หลังจากหมอปลามาทำพิธีให้แม่บอกสบายใจขึ้นแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กล้าจะเข้าไปในจุดที่น้องจอยนอนก่อนจะเสียชีวิต
และทำให้สิ้นข้อสงสัยว่าลูกสาวถูกผีปอบเข้าสิงหรือเปล่า
เพราะแม่บอกว่าก่อนที่ลูกจะตายเนี่ยนะอาการแปลก
ทำไมแลบลิ้นปลิ้นตาตอนนั้นก็นึกว่าปอบหรือเปล่าปอบหรือเปล่า
จริงแล้วลูกเธอขาดอากาศหายใจฮะ
หลังได้รับคำแนะนำจากหมอปลาไปนะครับ
ครอบครัวจึงตัดสินใจเผาศพน้องจอยครับเมื่อช่วงบ่ายวานนี้
โดยเคลื่อนศพออกจากสาราไปที่ลานหลังวัด
ทำพิธีชาปนกิจแบบชาวบ้านคือเป็นการเผาแบบเชิงตะกอน
อ้าวใครไม่เคยเห็นการเผาแบบเชิงตะกอนก็ทำกันแบบนี้แหละฮะ
นี่แหละครับแบบดั้งเดิมแบบโบราณเลย
ส่วนกรณีที่ตรวจพบชีพจรและปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดของน้องจอย
หลังเสียชีวิตแต่มีค่าต่ำกว่าคนปกติ
เรื่องนี้นะครับ ทางนายวชิระงามล้วนท่านผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลปราศาสตร์อธิบายว่า อาจเป็นเพราะหนึ่ง ผู้เสียชีวิตมีการทาเล็บ ค่ะ
ซึ่งสีทาเล็บก็มีผลทำให้การวัดปริมาณออกซิเจนของเครื่องวัดปลายนิ้วนี้เนี่ย
มันคลาดเคลื่อนไปได้เพราะว่าเครื่องวัดดังกล่าวเป็นเป็นเพียงเครื่องวัดแบบเบื้องต้นเท่านั้น
และการที่มีคนอยู่ใกล้ๆหลายคนก็ทำให้เครื่องอ่านค่าคลาดเคลื่อนได้
หรืออาจเกิดคลื่นแสงผ่านนิ้วมือเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยหนีบไม่ตรงตำแหน่ง
เป็นเพราะเครื่องมือที่ใช้นั้น คือมันเป็นเครื่องที่ ไม่ได้ราคาสูงอะไรมากมาย
คุณผู้ชมครับอาจจะเป็นเครื่องมือที่ราคาถูกเพราะว่าใช้แค่เบื้องต้นในชุมชนนะครับ
ฉะนั้นเรื่องของการ error เนี่ยนะฮะหรือเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค
เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้กับตัวเครื่องครับ